ล่าสุดมีคลิปออกมาจากสงขราคุณผู้ชมครับ
เป็นคลิปเอามาเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะครับ

รีบขับรถไปทานข้าวไม่ทันเห็นรถเก๋งขับสวนมาชนเข้าอย่างจังครับ
แต่เหตุการณ์นี้โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตครับ
คลิปนี้ถูกบันทึกจากกล้องติดหน้ารถยนต์ของนางสาวจุธารัตน์ศรีรัศนนะครับ

ขณะที่เขาขับรถเก๋งออกจากร้านอาหารแห่งหนึ่ง
บริเวณถนนเรียบครองชนรับประทานที่หน้าหมู่บ้านประกายทอง
ตำบลควนลังอำเภอหัดใหญ่ที่สงขรานะครับ
เหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงของวันพุธที่ผ่านมาจู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วครับ
รถจักรยานยนต์คันหนึ่งแล่นมาด้วยความเร็วสูงมาก
แล้วก็ส่งผลให้ชนเข้ากับรถเก๋งอย่างจัง
ภาพนี้คือขับมาชนแบบนี้เลยนะครับก็ภาพชัดเจนมาก
หลังเกิดเหตุชายคนขี่รถจักรยานยนต์ได้อ้างกับตำรวจบอกว่า
ขณะที่เกิดเหตุกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้ากลับไปทานข้าว
และพยายามจะหลบรถกระบาดที่จอดอยู่ริมถนน
แต่ว่าไม่ทันเห็นรถเก๋งของนางสาวจุธารัฐ
จึงชนประสานงาเข้าอย่างจังเต็มแรงแบบนี้ครับ
แต่ว่าโชคดีก่อนที่พุ่งชนเขาบอกว่าเขาเนี่ย
เก็บตัวงอเข่าเหมือนฝึกวิชาทหารมานะฮะ
ทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นสาหัสมาก
ขณะที่รถเก่งโตโยต้าสีขาวที่ถูกชน
ได้รับความเสียหายพอสมควรที่บริเวณส่วนหน้าของรถอย่างที่เห็นในภาพนะครับ
ขณะที่แฟนหนุ่มของนางสาวจุธารัฐก็เปิดเผยว่า
จะซื้อกล้องมาติดหน้ารถได้ไม่ถึงสัปดาห์
ก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นซะแล้วครับ
ถึงแม้ว่าจะโชคดีสามารถเก็บตัวงอเขาได้
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น

อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้สุดท้ายอาจจะถึงขั้นกับเสียชีวิตได้